คุณผู้ชมคะมาดูแก๊งค้ายาบ้าแก๊งนี้
ไม่อยากจะบอกว่าเขาไฮเทคมันเหมือนเป็นคำชมเขาเนอะ
แต่เขามีหลากหลายวิธีการที่จะตบตาเจ้าหน้าที่ค่ะ
คือเมื่อคืนนี้ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งไปจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดนะคะ
แต่ประเด็นคืออยากให้คุณผู้ชมดูรถคันนี้นี่นี่
เปลี่ยนทะเบียนรถเหมือนในหนังเลยคุณผู้ชม
เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่เป็นรถของกลุ่มผู้ก่อเหตุค่ะ
ใช้วิธีการกดรีโมทนะทะเบียนรถพลิกปุ๊บเปลี่ยนเลย
ไม่ต้องลงไปไขน็อตถอดทะเบียนเปลี่ยนอันใหม่

เปลี่ยนเลยอะโอ้โห

นี่ อย่างนี้เลย ตำรวจไปจับตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
วันนี้ตำรวจนครบานนำของกลางที่ตรวจยึดได้
แก๊งค้ายาเสพติดนำมาแถลงข่าวค่ะ
ของกลางก็มีเฮโรอีนหนึ่งร้อยยี่สิบแท่ง ยาไอซ์หนึ่งร้อยหกสิบสองกิโลกรัม ครับ
เคตามีนเก้าสิบเจ็ดกิโลกรัมปืนสามกระบอก
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ขอลองดูซิ
ทำไมมันกดรีโมทได้อย่างง่ายดายขนาดนี้
ป้ายทะเบียนรถเปลี่ยนฟลื๊บเลย

จากการตรวจสอบนะคะตัวผู้ต้องหาค่ะ
เขาก็รับสารภาพว่ารับยาเสพติดมาจากพื้นที่ภาคเหนือ
เช่าบ้านที่นนทบุรีสองหลัง
บ้านหลังแรกเป็นจุดบัญชาการ
รับคำสั่งส่งยาเสพติดจากในทุน
ได้รับค่าจ้างเดือนละสองถึงสี่แสนบาท ครับ
ทำงานมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
รับงานจากในทุนไปแล้วสี่ครั้ง
บ้านอีกหลังเป็นคลังเก็บยาเสพติด
โอ้โหทำเป็นขบวนการจริงจังแบบนี้ค่ะ

ป้ายทะเบียนเนี่ยสั่งมาจากร้านออนไลน์
เป็นระบบการเปลี่ยนป้ายทะเบียน
ก็คือเวลาส่งยาเสพติด
ก็จะเปลี่ยนเพื่อตบตาเพื่อหลบตำรวจไงคะ
เป็นทะเบียนอื่นได้ตามไม่เจอเป็นทะเบียนปลอมอะไรแบบนี้

ถ้าเกิดเขาจะใช้ทะเบียนปลอมออกมาเขาจะทำตอนไหนตอนที่ขับไปเรื่อยหรือว่าตอน
แล้วแต่ฮะแล้วแต่ที่ที่จะ
ทำให้ให้เจ้าที่ตำรวจเขาได้หลงหลงเชื่อว่า
ไม่ใช่รถที่กระทำผิดมันก็แล้วแต่เวลาที่เขาเขาห่วงเวลาที่เขาทำ
ทางผู้ต้องหาก็รับว่าซื้อมาทางทางช่องทางออนไลน์นะครับ

คือตรงนี้ถามว่าเรียนแบบมันก็คงเป็นพฤติกรรมเรียนแบบ
ที่มาจากหนังมาจากประเทศต่างประเทศที่เข้ามา
แล้วอีกอย่างหนึ่งการซื้อขายของตัวนี้มันง่าย
คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันบอกว่ามีมานานแล้วไอ้ป้ายทะเบียนรถ
พลิกได้เปลี่ยนได้แบบนี้ซื้อกันง่ายๆทางออนไลน์
โอ้โห แต่ คนที่เขาทำอะไรถูกกฎหมายเขาคงไม่จำเป็นต้องใช้อะ

นอกจากพวกไปถ่ายหนังถ่ายละครก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
แต่ คือเราวิ่งไปเราต้องการมันไม่มีทางอยู่แล้วที่รถคัน

ไม่มีเหตุผลที่จะต้องพลิกทะเบียนไปไปมาเลย

ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งขยายผลก็คือไปจับผู้ค้ารายย่อยได้ก่อนนะคะ

ว่ารับซื้อยาเสพติดมาจากกลุ่มของนายกิติศักดิ์กับพวก

ก็จะนำประวัติของผู้ต้องหามาตรวจสอบ

จะต้องไปให้ถึงต้นต่อของผู้ที่ว่าจ้างด้วยค่ะ

ผมว่าต้องขยายผลเรื่องพวกขายสินค้าจำพวกนี้ด้วยนะ